สาธุชนและนักท่องเที่ยวรวมถึงชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาไปขอโชคขอลาภกับ
องค์พระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง
ซึ่งเป็นหินแร่เหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์งานนี้จุดทูปเสี่ยงทายกันด้วยจ้า

สำนักสงฆ์ล้วหมู่สิบสองตะบนท่าข้าวเปลือก
ผู้คนมาขอโชคขอลาบกับ
องค์พระเชียงแสนสิงห์หนึ่งที่เป็นหินแร่เหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ว่ากันว่าแกะสลักมาเป็นองค์พระนะคะ
แล้วก็เป็นหินแร่เหล็กไหลที่ตั้งอยู่บนแท่นหิน

สวยงามนะสีเหมือนจะดำ
จริงแล้วมันเป็นสีเขียวปีกแมลงทับ
แล้วพอสัมผัสแล้วจะเย็นคล้ายหยก
ชาวบ้านเชื่อว่าท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก

ไปถามเจ้าสำนักสงรั้วค่ะ
คือครูบาบุญปัญชยานันโท

นี่เองห้าปีที่ผ่านมา

เตรียมสร้างสาราสวดมนต์
ก็เลยให้ช่างเนี่ยแกะสลักหินเนี่ย
เป็นองค์พระเพื่อให้สาธุชนได้กราบไหว้

เอาเหล็กมาแนบกับองค์พระ

อย่างวันที่นักข่าวเราลงพื้นที่ไปดู
ก็จะพบกับกลุ่มชาติภัณฑ์และนักท่องเที่ยวเนี่ย

นอกจากไปพิสูจน์ความศักดิ์สิทธิ์

จุดทูบเสียงทาย

อยู่ค่ะแต่ว่าออริจินัลมันสูงกว่านี้นิดนึง

แต่พี่น้องชาวชาติภัณฑ์ต่าง
เขาก็มาขอดูด้วยเหมือนกันนะฮะก็ดูอย่างใจจดใจ
แต่ปรากฏว่าข้างบนมันเลือนลางอีกแล้ว
เห็นแต่ข้างล่างท่อนล่าง

ถ้านับรวมแล้วอะมันต้อง

ได้แค่นี้ก็ไปซื้อแค่นี้ก็ได้

ขอให้โชคดีทั่วหน้ากันจ้า